ดูเรื่องน้ำท่วมกันหน่อยนะคะตอนนี้เพชรบุรีได้รับผลกระทบค่ะ
คุณผู้ชมผลจากการระบายน้ำแล้วก็ประกอบกับช่วงนี้น้ำทะเลหนุนนะคะ
ก็เลยทำให้ชาวเพชรชบุรีตอนนี้สี่อำเภอนะคะเจอผลกระทบ
โดยเฉพาะที่อำเภอบ้านลาดค่ะคุณผู้ชมวันนี้บ้านลาดเป็นแบบนี้นะคะ
น้ำขึ้นบางจุดเนี่ยเขาบอกสูงถึงเมตรครึ่งทีเดียวโอ้โห
นะคะถนนหลายเส้นก็ถูกตัดขาดผ่านไปไม่ได้แบบนี้ค่ะ
ชรบุรีนะคะมาแล้วค่ะน้ำมากไหลเข้าท่วมบ้านเรือนนะคะ
นี่คือที่อำเภอบ้านลาดนะคะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์
ไม่สามารถผ่านได้นะคะตอนนี้ทั้งทหารทั้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ทหารจากมณฑลทหารบกที่สิบห้าเทศบาลจิตอาสาต้องไปช่วยกัน
จ่ายกระสอบทรายทำคันกั้นน้ำช่วยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียง
ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเล็กรวมถึงทรัพย์สินต่าง
ให้กับประชาชนนะคะนี่ภาพมุมสูงของเรานี่เห็นชัดเลยนะคะ
คือน้ำมาเยอะจริงนะคะบางจุดเนี่ยเมตรครึ่งทีเดียว
ผู้อำนวยการกรมการส่งน้ำและบำรุงรักษาจังหวัดเพชรบุรีบอกว่า
น้ำที่ท่วมในเขตเทศบาลเมืองและริมตลิ่งแม่น้ำเพชรตอนนี้
เป็นผลมาจากการระบายน้ำในเขื่อนเพชรค่ะ
ระบายน้ำจากเขื่อนเพชรลงแม่น้ำเพชร
เพราะฉะนั้นก็ทำให้บ้านที่อยู่ริมตลิ่งสี่อำเภอนะคะ
ท่ายางบ้านลาดอำเภอเมืองและอำเภอบ้านแหลม
ก็จะได้รับผลกระทบจากน้ำที่เอ่อล้นเนื่องจากน้ำทะเลหนุนสูงด้วย
แต่ว่าเขาบอกช่วงเย็นเดี๋ยวเย็นเนี่ยนะคะ
ก็จะสภาพน่าจะดีขึ้นนะคะสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
เพราะว่าน้ำก็จะค่อยไหลลงสู่ทะเลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็สภาวะน้ำหนุนตอนนี้ก็ลดลงแล้วด้วยค่ะ